เรื่องของตายแล้วฟื้นฟื้นแล้วก็ตายอีกครั้งหนึ่ง

ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับว่ามีชายอายุห้าสิบห้าปีเนี่ย

ญาติพาไปรักษาจนเข้าขั้นอาการโคม่า
ทีนี้ญาติก็ปฏิเสธการรักษาต่อแล้ว
ให้หมอถอดเครื่องช่วยหายใจ
ก็คิดว่าผู้ป่วยเสียชีวิตแล้ว
กำลังจะนำกลับบ้านมาประกอบพิธีทางศาสนา
ปรากฏว่าขณะที่อยู่บนรถกู้ภัย

เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า
ทางญาติเองนะครับได้พาผู้ป่วยรายนี้
ก็คือนายปราโมทเสือทองอายุห้าสิบห้าปี

แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด

ญาติญาติตัดสินใจขอนำกลับบ้าน
เพราะเชื่อว่านายปราโมทนั้นเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยเตรียมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพนายปราโมท

ทับหนึ่งหมู่แปดตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราธานี
ญาติพี่น้องครอบครัวก็นั่งวางแผนกัน

แต่ทีนี้ครับพอนำร่างของนายปราโมท
ใกล้จะมาถึงบ้านที่จะจัดพิธีแล้วนะ
ปรากฏว่าขณะอยู่ในรถกู้ชีพ
กลับตอบสนองเหมือนฟื้นจากความตาย
ทีนี้ก็ต้องไปถามภรรยาของนายปราโมท
ก็คือนางสุภาพรชนะพลอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่านายปราโมทสามีเนี่ยนะฮะ
เป็นโรคสะเก็ดเงินมานาน สองถึงสาม ปีแล้ว

จนกระทั่งวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน
คือสามีฉันก็มีอาการหนาวสั่นมาก
ตัดสินใจพาไปโรงพยาบาลเคียนซาครับ
แล้วก็วันที่ สิบห้า มิถุนายน

แล้วญาติขอให้หมอส่งตัว
ไปที่โรงพยาบาลสุราธานีต่อ
เพราะว่านายปราโมทนั้นไม่รู้สึกตัวแล้ว

ทีนี้ตัวภรรยาเองนะครับตัดสินใจแบบนี้คุณ
จะพาสามีกลับมาเสียชีวิตที่บ้าน
ระหว่างนำนายปราโมทลงมาจากรถกู้ภัย
ปรากฏว่านายปราโมทร้องว่าเจ็บเจ็บ

ญาติญาติเลยตัดสินใจ
นำตัวนายประโมทส่งโรงพยาบาลเคียนซาอีกครั้ง
เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ระหว่างทางที่มากับรถมูลนิธิเป็นไงมั่ง ไม่ไม่รู้สึกตัวตอนมาจากโรงพยาบาลนั้นมามูลนิธิไม่รู้สึกนอนอ้วจุนใจอ้วจุนรถอย่างอ้วเอกเอาจักโรงเข้มได้ ไม่ดังสักเอวเดียวนึง พอมาถึงหน้าบ้านก็ ยังไม่ดังนะ
พี่น้องๆก็ยกกันเลย แต่ก็นึกว่าโอ๊ยเจ็บก็ว่า พอยกพอหลังจากนั้นทำไงต่อ พอหลังจากนั้นก็แกกลัวชาวว่าแกเล่งกับข้าวเรียม
นะครับคือญาติเข้าใจว่าอาจจะเสียชีวิตแล้ว

ใช่คือเป็นความเข้าใจของญาติ

ก็เนี่ยค่ะทีนี้ทางด้านนายแพทย์
นายแพทย์สมศักดิ์นินพงศ์หัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ฉุกเฉิน

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ป่วยคนนี้เขาไปรักษาตัว
คือไปรักษาตัวไม่รู้สึกตัวแล้ว

หมอก็เลยต้องให้ยาแล้วก็ให้พวกสารน้ำรักษาอาการ

เพื่อเป็นการลดเชื้อโรคในเลือดนะคะ

ปฏิเสธการรักษาแล้วก็ถอดเครื่องช่วยหายใจ

ใช่นะครับก็อย่างที่บอกว่าตอนที่นำตัวกลับบ้าน

ก็เลยต้องส่งตัวไปรักษาต่ออีกครั้งหนึ่ง

ข่าวมันออกไปก็เลยกลายเป็นเหมือนกับตายแล้วฟื้น

ปรากฏว่ายาและสารน้ำที่ใส่เข้าไปในตัวผู้ป่วยออกฤทธิ์
จึงทำให้ผู้ป่วยเกิดการตอบสนอง
ญาติก็เลยคิดว่าฟื้นจากความตาย
แต่จริงแล้วผู้ป่วยยังไม่ได้เสียชีวิตนะฮะ

ระหว่างทางโรงพยาบาลกับทางญาติ

แต่โรงพยาบาลก็อาจจะคิดว่าทางญาติจะรับไปดูแลที่บ้าน

ผู้ป่วยสะเก็ดเงินแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดนะฮะ
ได้มารักษาตัวที่โรงพยาบาลเคียนซา
หลังจากฟื้นขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนายน

ญาติก็นำกลับบ้านในช่วงเย็นวานนี้

โดยเสียชีวิตที่บ้านตามความต้องการของญาติ
แล้วก็ญาติเตรียมประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ

ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องของทางการแพทย์ด้วย